กับทุกอุปสรรคและไม่ยอมแพ้กับปัญหา
หลักคิดที่ทำให้ชีวิตของตันภาสกรณฑีไม่มีตัน

ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้นะครับ

พร้อมเปิดชีวิตหลังม่านธุรกิจในวันสบาย
กับครอบครัวของผู้บุกเบิกธุรกิจชาเขียว
ในถอดสูตรไทยรัฐนิวส์โชว์
วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้